ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้นึกถึงพี่เอกชัยศรีวิชัยเลย
เพลงหมากัดมีท่อนหนึ่งน้องสาวจ๋าดูหมาให้พี่ด้วย
อย่าปล่อยให้หมามากัดขาของพี่ได้
ถ้าเกิดว่าหมามีเจ้าของได้อยู่นะคะ
อย่าปล่อยให้หมามากัดแต่ถ้าเป็นหมาจรจัดล่ะ
คุณจะไปบอกใครล่ะคะนี่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวโคราชค่ะ
หมาจรจัดมันไล่กัดคนที่เขาขี่รถผ่านไปมา
กลายเป็นคลิปให้เราดูแบบนี้นะคะเจ้าของคลิปบอกว่า
ตั้งใจเลยอยากจะโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เตือนภัย
แล้วอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเอามาหน่อย
เพราะก็ไม่รู้หรอกนะว่าวันไหนเนี่ยใครสักคนหนึ่งจะประสบอุบัติเหตุจาก
หมาไล่กวดไล่กัดแบบนี้เนี่ยค่ะเขาเลยถึงขั้นว่าต้องออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ
ไล่กัดแบบนี้เป็นประจำทุกวันทำให้บางคนตกใจบิดรถหนี
หรือไม่ก็หักหลบจนหวุดหวิดจะเกิดอุบัติเหตุมาแล้ว

มุมหนึ่งก็อยากเตือนภัยสำหรับใครที่ใช้เส้นทางนี้
ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นนะคะ

อีกมุมหนึ่งอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการหน่อย

ทีมข่าวของเราค่ะแน่นอนว่าเป็นความเดือดร้อนของประชาชน
เราลงพื้นที่เลยค่ะไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุปักหมุดให้ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
บริเวณถนนมุกขมนตรีใกล้กับแยกวัดสมรายกลางเมืองโคราชเลยนะคะ
แล้วเราไปดูซิว่ามีหมาจรจัดจริงเปล่า
หมาจรจัดตัวสีดำในคลิปนั่นแหละค่ะ
ชอบวิ่งไล่เห่าไล่กัดรถที่เขาแล่นผ่านไปมา

แต่ว่าตอนที่เราไปเจอมันเหมือนมันป่วยนะ
นอนสมอยู่หน้าร้านขายที่นอนแบบนี้
เราไปถามผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่อยู่ที่ร้านขายที่นอนนั่นแหละ
เขาบอกว่าขอไม่เอ่ยนามแล้วกันเนาะ
บอกว่าหมาตัวนี้เป็นหมาจรจัด
มีคนนำมาทิ้งไว้กว่าสองปีแล้ว

คนแถวนั้นมักจะคอยให้น้ำให้ข้าว บางครั้งบางครา
ช่วงหลังหมาตัวนี้มักจะวิ่งไล่เห่า
ไล่ขู่คนบ้างแต่มันก็ไม่เคยกัดใคร

อาจจะเป็นเพราะอาการป่วยด้วยมั้งผู้หญิงคนนี้บอกนะ
เพราะตอนนี้หมาดำมันป่วยหนัก
มีเลือดออกที่อันทะตลอดเวลา

ไปไล่กัดรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน

ก็เลยอยากให้ทางเทศบาลนคร
นครราชศรีมาหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เอามันไปดูแลรักษาหรือจัดการยังไงกับมันก็ได้